คุณผู้ชมค่ะก็ยังอยู่กันที่เรื่องราวของความเชื่อ
จากความเชื่อเกี่ยวกับตุ๊กตาน้องเศรษฐี
มาต่อกันที่ความเชื่อของนักร้องรุ่นใหญ่พี่มอส

ไม่น่าเชื่อนะว่าบ้านโบราณที่พี่มอสเขาเคยซื้อเอาไว้เนี่ย
จะให้โชคให้ลาบทั้งตัวพี่มอสเอง
รวมไปถึงแฟนมาแล้วสองงวดติด
ล่าสุดนี่ความปังก็คือพี่มอสเนี่ยเขามาซื้อบ้านอีก
เพื่อรีโนเวทใหม่นะคุณผู้ชม
บ้านหลังก่อนเนี่ยชื่อบ้านขจรจิตใช่ไหม
เขาซื้อมาเพื่อที่จะใช้เปิดเช่าถ่ายละครอะไรก็ว่าไป
ก่อนหน้านี้พี่มอสก็เคยเอาเลขที่บ้านเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่
ปรากฏว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวแบบจุกจ้าบ้านหลังนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ

ใช่ค่ะล่าสุดนี่พี่มอสไปขอเจ้าที่เจ้าทางให้มีคนมาเช่า
ขอให้มีคนมาเช่าเพื่อจะได้เอาเงินเนี่ยไปซื้อบ้านโบราณหลังใหม่
คุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
จากตอนแรกโอ้โหเงียบกริ๊บไม่มีใครติดต่อมาเลยแต่พอพี่มอสเนี่ยเขาทำบุญใหญ่ให้
กลายเป็นว่าตอนนี้บ้านขจรจิตมีผู้จัดละครติดต่อพี่มอสเข้ามาใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำ
ได้เงินเป็นกรอบเป็นกรรมอุ้ยพูดแล้วขนลุกลุกสิ

ผมทำบุญตั้งแต่สองสองงวดแรกแล้วครับที่ที่ที่ที่ท่านให้มาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ขอบ่อยๆไม่ได้

หลังจากที่แบบเขาให้โชคมาสองครั้งเราก็บอกว่าพอครั้งที่สามปุ๊บ

ไม่ได้ก็เลยบอกว่างั้นขอเป็นเป็นแบบค่าเช่าค่าเช่าสตูดิโออ่า

ก็มาเรื่อยๆนะโอ้โหแบบงงมากเลยอะ เป็นยังไงล่ะ คืองวดที่สามพลาดไปไม่ เป็นไรแต่ให้โชคมาด้านอื่นเป็นกอบเป็น กำเป็นรายได้มาเลย เลิศ อืม ค่ะ เออนะลอตเตอรี่เนี่ยก็อย่างมากอะให้ถูกสามงวดติดกันแต่ นอกจากนั้นน่ะโชคใหญ่คือได้ทำมาหากินนะ เอ้ อลดนะ ใช่ โอ ยาวๆไปเรื่อย